ที่จังหวัดกระบี่ได้ใช่ไหมครับที่ในต้อยขับรถหรู
เมายามาแล้วมาจ่อยิงนักเรียนเสียชีวิตไปสามศพนะครับ
วันนี้เป็นวันชาปนกิจครับโรงเรียนหยุดการเรียนการสอนเลย
ให้คุณครูให้นักเรียนได้ไปร่วมไว้อะไรกันบรรยากาศสุดโศกเศร้าครับ
ญาติคณะครูแล้วก็เพื่อนๆของนางสาวพันธิราหรือว่าน้องแพรนะครับ
เหยื่อกระสุนของนายธีรศักดิ์บุญเรืองหรือว่าต้อย
ที่เขาหลอนยาบ้าแล้วขับรถไปชนแล้วก็ยิงเสียชีวิตนะครับ
มาทำพิธีวางดอกไม้จันทร์ที่สาราวัดผู้เตียว
อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่แล้วก็นำร่างไปชาปนกิจนะครับ
ระหว่างที่ครูอ่านกรอนที่แต่งขึ้นมาเพื่อแสดงความอาลัยให้กับน้องแพร่นะครับ
นางสาวพันธิลาชูทองหรือว่าน้องแพรวนะครับ
เป็นน้องสาวฝาแฝดของน้องแพร่มายืนกอดรูปน้องแพร่ครับ
ร้องไห้แล้วก็มีแม่ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆแบบนี้ฮะโอ้โหน่าเวทนา ครอบครัว
ครับ ระหว่างเคลื่อนศพน้องแพร่ไปยังเมนเผานะครับ
ก็มีฝนตกลงมาตลอดทาง จากนั้นนายสืบทีทองแท่นเป็นเพื่อนรุ่นพี่
ขณะทำพิธีชาปนกิจครับน้องแพลวน้องฝาแฝดร้องไห้แทบจะขาดใจ
พ่อกับแม่เนี่ยนะเป็นลมนะต้องพยุงนะฮะ
พยุงลงจากเมนเลยครับพ่อกับแม่ นะครับไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะ ค่ะ
ขณะที่เพื่อนของน้องแพร่นะครับต่างร้องไห้เสียงดังระงมไปทั้งวัด
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งฮะ
คุณผู้ชมก่อนพิธีชาปนกิจน้องแพลวเปิดใจทั้งน้ำตา
บอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะส่งพี่สาวขึ้นสู่สวรรค์
นับจากนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างไรตลอดเวลาใช้กับพี่ใช้เวลากับพี่สาวตลอดเวลานะครับ
สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้ดูต่างหน้าคือตุ๊กตามีสีชมพูที่น้องแพร่เนี่ยรักมาก
แล้วก็เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของน้องแพร่สิ่งของเหล่านี้เนี่ยครอบครัวจะเก็บเอาไว้ครับ
เมื่อวานนะครับช่วงสวดอภิษฐรรมช่วงตอนทุ่มครึ่งนะ
ระหว่างที่พระสวดคุณแม่น้องแพลวแล้วก็เพื่อนสนิทของน้องแพร่ผู้เสียชีวิต
ได้ยินนะ ได้ยินอะไร ได้ยินเสียงสะอื้นไห้ตลอดเวลาครับ
ในช่วงที่พระสวดประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนก็หันรีหันขวางกัน
เสียงมาจากไหนอะใครอะใครร้องอะนะครับ เชื่อกันว่าเป็นเสียงของน้องแพรฮะ
นอกจากนี้นะครับคืนคืนที่ห้าเนี่ยหลังจากน้องแพร่เสียชีวิต
ตอนตีสองน้องแพลวได้ยินเสียงน้องแพรมาเรียกน้องน้อง นะครับ
ซึ่งน้องแพลวอยากให้พี่สาวไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ
อยากให้ประหารอย่างเดียวค่ะคำตอบเดิมคือประหารชีวิตค่ะ
ใจหายค่ะเพราะว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว
เหลือแต่รูปเก็บไว้เสื้อผ้า

เก็บไว้เก็บไว้ดูตอนนั้นหนูหนูจะนอนแล้วค่ะแล้วก็มาเรียกหนูไอ้น้อง แล้วหนูก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรแล้วหนูก็นอนเพราะว่าหนูก็รู้แล้ว
ส่วนศพของอีกสองคนนะครับก็คือนายนนทพัฒน์หรือว่าคิมเนี่ย
ศพนางสาวนัทนิชาหรือว่าน้ำฝนที่วัดห้วยเสียด
แล้ววันนี้นะครับโรงเรียนพนมเบนจาเนี่ยซึ่งเป็นน้อง
ทั้งสามคนเรียนอยู่นะครับประกาศหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวัน
เพื่อให้ครูให้เพื่อนนะครับ
มาร่วมแสดงความอาลัยความเสียใจเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ขอให้ทั้งสามคนสู่สุขติฮะ